คือภูเก็ตเนี่ย คนไทยเองก็ดีต่างชาติทั่วโลกเองก็ดี
ให้นิยามคำจำกัดความว่าเป็นเกาะสวาทหาดสวรรค์
ใครก็อยากไปเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ไปเยอะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ไปเยอะทีนี้มันเกิดธุรกิจเรื่องของคิวรถแท็กซี่
ตั้งแต่ดึกดำบันที่ผ่านมาแล้วค่ะก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
หลังจากนั้นโดยเฉพาะบริเวณหาดป่าตองอำเภอกระทู้นะคะ
เขาก็เลยตกลงกันเอาล่ะต่อไปนี้คิวรถแท็กซี่ที่ป่าตอง
ครับจะเหลือสองคิวก็คือคิวบนเชิงเขากับคิวด้านล่างอืม
เหลือสองคิวก็ยังทะเลาะกันค่ะคุณคะล่าสุดไล่ยิงกัน
ไล่ขับรถชนกันแบบนี้อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะคะ
ดูรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องไหมคุณผู้ชมอาจจะดูไม่รู้เรื่อง
เพราะดิฉันก็ดูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราทำกราฟิกจำลองให้ดูนะคะ
ลำดับเหตุการณ์ไปพร้อมกันว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้างเอาล่ะ
นี่เป็นจุดเกิดเหตุก่อนคือนี่คือจุดเกิดเหตุบริเวณคิวด้านล่าง
คิวด้านล่างเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าบาร์ส่วนคิวด้านบนรถแท็กซี่เนี่ย
จะอยู่บริเวณหน้าโรงแรม คือก่อนหน้านี้ค่ะ ครับ
เล่าต้นต่อก่อนว่าทำไมมันเกิดคลิปนี้คือสาเหตุหลักเลยเนี่ย
คิวด้านบนกับคิวด้านล่างเนี่ยเขาเคยตกลงกันว่าเอาแบบนี้ไหม
เพื่อไม่ให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบคิวด้านบนจะมีแท็กซี่สามคัน
ไว้คอยรับส่งผู้โดยสารคิวด้านล่างก็จะมีสามคัน
ไว้คอยรับส่งผู้โดยสารถ้าเกิดว่าคิวด้านบนหรือด้านล่างไม่พอ
เดี๋ยวเราเวียนใช้รถกันแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นและเป็นชนวนเหตุเลย
เพราะคิวด้านบนเนี่ยเขาตุกติกไปเพิ่มรถมาอีกหนึ่งคัน
วีออสป้ายดำคือปกติมันเป็นป้ายเขียว
ป้ายเขียวชัดเจนเลยคือไว้รับส่งผู้โดยสารครับ
แต่หลังจากที่คิวด้านบนเข้าไปเพิ่มมาหนึ่งคัน
นี่แหละค่ะเกิดเรื่องเลยค่ะถามว่าด้านล่างเขาจะยอมไหม
เขาเสียเปรียบเขาไม่ยอมสิครับ
เคยขึ้นไปเคลียร์กันมาแล้วหนึ่งรอบสองรอบสามรอบอันนี้ไง
นี่คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยคือเขายิงกันก่อนเลยนะคะ
ตอนหลังเนี่ยเขาขับรถชนกันแบบนี้ค่ะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเรื่องราวเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวกราฟิกเนี่ยเราทำให้ดูเพื่อที่จะให้เข้าใจกันง่ายนะคะ
คือครั้งนี้ที่มาเคลียร์กันสองพ่อลูก
ฝ่ายพ่อเนี่ยชื่อเล่นว่าชื่อนายแดนส่วนฝ่ายตัวลูกเนี่ย
ชื่อว่าในต่องเห็นไหมต่องกับแดนเนี่ยมาเคลียร์กับวิเชียน
วิเชียนเนี่ยเป็นคนขับรถแท็กซี่ด้านล่างมาเคลียร์กันค่ะ
นายแดนบอกว่าเอาล่ะเคลียร์ไม่รู้เรื่องเข้าไปล็อกคอนายวิเชียนเลย
เพื่อนี่เห็นไหมล็อกคอลักษณะคือล็อกเป้าเลยค่ะ
ให้นายต่องตัวลูกใช้ปืนเจาะยิงนายวิเชียน
แต่ปรากฏคุณคะเดชะบุญมากเพราะกระสุนมันด้าน
ยิงเข้าไปแล้วนะกระสุนไม่ออกค่ะ เอ้านายตองทำไงอะ อ๋อ
พ่อยื่นปืนให้พ่อเลยค่ะพ่อยิงบ้าง
หลังจากนั้นนายแดนค่ะเอาปืนมาจะเจาะยิงนายวิเชียน
ปรากฏว่ากระสุนด้านอีกกระสุนด้านอีกค่ะ
วิเชียนบอกว่าไม่รอแล้วจะรออะไรอะวิ่งค่ะ
โดนยิงสองรอบแล้วนะคะเดชบุญกระสุนบันด้าน
วิ่งเลยค่ะ วิ่งหนีเลยตัวพ่อเห็นวิ่งหนีแบบนี้ วิ่งหนี
ก็เลยไปขับรถฟอร์จูเนอร์วิ่งไล่ชนขับชนนายวิเชียน
ก็เลยกลายเป็นคลิปเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
พอโดนชนเสร็จปุ๊บนายวิเชียนกระเด็นไปไกลสักประมาณห้าเมตร
แล้วก็ล้มลงวิเชียนเป็นไงบ้างล่าสุดอาการปลอดภัย
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่นี่คุณดูจังหวะนี้นะเดี๋ยวจังหวะ
เนี้ยค่ะคือเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะคะแล้วภูเก็ตเนี่ย
เป็นเมืองท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็อยู่บริเวณนั้นน่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณดูนะกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้อย่างชัดเจนเลยหลังจากที่นายแดนตัวพ่อเนี่ยนะคะ
ขับรถออกมากะจะไล่ชนนายเชียนแล้วคุณคะไม่ได้ชนแบบเฉียวนะ
ชนแบบจัง อันนี้ไง นี่ไงคุณคะดีนะเขาไม่ตาย นี่นี่
นี่ข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะเพราะครั้งแรกก็ตั้งใจเอาปืนไปเจาะยิงเขาแล้ว
ครั้งที่สองก็ขับรถไล่ชนเขาแบบนี้ค่ะ อาการล่าสุดเป็นไงครับ
อาการล่าสุดอย่างที่บอกไปออกจากโรงพยาบาลปลอดภัยดีแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่าทีนี้เราก็ถามกันต่อว่า
เนี่ยนายเชียนคนนี้นายเชียนมีของดีอะไรอะ
โดนยิงกระสุนก็ด้านขับรถชนก็ไม่ตายนะ
พูดจริงคือชนแรงนะคะ คุณคะ มีแผลแค่นี้เหรอ มีอะไรหักไหม
บอกว่าไม่มีเลยค่ะรอยถลอกปลอกเปลือกนักข่าวของเราไปพูดคุยเลย
ก็พนมมือเลยค่ะทุกคนนโมโพธิสโตอคันติมยะอิติพักควา
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไปเอาบทสวดมาจากไหน หลวงปู่ทวด
จริงเปล่า จริงหลวงปู่ทวดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
คุณเห็นไหมที่คอเขานั่นคือหลวงปู่ทวด
ที่เขาเชื่อว่าเพราะบุญบารมีของหลวงปู่ทวดนี่แหละ
ที่ทำให้เขารอดปลอดภัยจากการถูกสองพ่อลูก
ใช้ปืนเจาะยิงแล้วตัวพ่อก็ขับรถพุ่งชนแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากจะไปคุยกับคนเจ็บแล้วเนี่ยนะ
เราไปคุยกับต้นเรื่องสองพ่อลูก
พ่อชื่อว่าแดนลูกชื่อว่าตองเราไปคุย
ล่าสุดค่ะเดินทางมอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เราไปคุยกับผู้กำกับที่ภูเก็ตด้วยนะคะสภ.กระทู้
ปรากฏว่าท่านก็บอกค่ะว่ามันเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
แล้วพฤติกรรมพฤติการของสองพ่อลูกเนี่ยแน่นอนโดนแจ้งข้อหาคือ
พรบออาวุธปืนเนี่ยนะคะครอบครองอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะ
แล้วก็ข้อหาพกพาด้วยโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
หลังจากนั้นสองพ่อลูกเขาก็ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด
ประกันตัวทั้งสองคนออกไปค่ะด้วยวงเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
พอประกันตัวออกไปปุ๊บโอ้โหเราไปถามต่อค่ะว่า
คนขับรถแท็กซี่ด้านล่างเนี่ยด้านล่างก็คือบริเวณหน้าบาร์เนี่ย
ยังกลัวไหมสองพ่อลูกเขาได้ประกันตัวมาแล้วกลัวไหม
เขาบอกว่ากลัวค่ะก็ไม่รู้ว่าสองพ่อลูกเนี่ย
จะกลับมาก่อเหตุเมื่อไหร่อีกแล้วยังมีอารมณ์แค้นอีกหรือเปล่า
ค่ะ คุณวิเชียนเราก็ถามต่อว่าคุณวิเชียน
คุณวิเชียนจะเอาคืนไหมคุณวิเชียนบอกเอาคืน
แต่ไม่ได้เอาคืนในลักษณะที่สองพ่อลูกทำกับเขานะ ค่ะ
เอาคืนในที่นี้คือจะดำเนินคดีในแง่ของกฎหมายให้ถึงที่สุด
ก็เลยนั่นแหละค่ะไปแจ้งความแล้วตำรวจเองก็มีการ
แจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือพยายามฆ่ากับความผิด
พรบออาวุธปืน เนี่ยมันเป็นปัญหาสุดคลาสสิกของเมืองท่องเที่ยวนะ
อย่างพัทยงพัทยาอะไรมันก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
ยิ่งยุคนี้สมัยนี้มันเปลี่ยนมามีพวกแกรป มีพวก
รถที่มันสามารถเรียกได้ผ่านแอปพลิเคชัน
ปัญหาพวกนี้มันยิ่งบานปลายไปกันใหญ่นะครับก็ต้องฝากภาครัฐดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ค่ะ